เมื่อลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

เทศกาลช้อปปิ้งนักเลือกตั้งจึงเปิดอย่างเป็นทางการ
พวกเนื้อหอมส่วนใหญ่มักเป็นบ้านใหญ่ตระกูลดัง

เหมายกเข่งเข้าค่ายเพื่อหวังกำชัยในการเลือกตั้ง
เพราะการเมืองแบบไทยนักการเมืองส่วนใหญ่
มักจะตั้งกลุ่มตั้งกวนของตัวเอง
เพื่อไว้ต่อรองตำแหน่งสำคัญในกระทรวงต่าง
จึงไม่แปลกใจที่จะเห็นหลายตระกูล
อยู่ในแวดวงการเมืองมาหลายยุคหลายสมัย
เหมือนเป็นมรดกตกทอดแบบรุ่นสู่รุ่น

พักไหนมีบ้านใหญ่ตระกูลดังอยู่กันบ้าง

มีบ้านใหญ่ตระกูลดังอยู่ในสังกัดทั่วประเทศ
ทั้งบ้านใหญ่จันทรรวงทองคุณปลื้ม
ตันเจริญบูรณปกรณ์

สุนทร และจันทรสุรินทร์ส่วนตระกูลดังก็มีเชื้อเมืองพาน
จรัสเสถียรคลังแสง สินธุไพร นาเมืองรัก และคงเพชร
ขณะที่พักพลังประชารัฐบ้านใหญ่ประกอบด้วย
เนื่องจำนง วงไสทอง เทียนทอง รัตนเศรษฐ์ จีนาคะ ทิติกาญจนา
เทพสุธิน พร้อมพัฒน์และพัวช่วย
ส่วนตระกูลดังประกอบด้วยพรหมเผ่า ชิงนวัน ศรีวิราช ธนาคมานุสรณ์
ลิก สาและ และอัศวเหม พรรคภูมิใจไทยที่รอบนี้
มาพร้อมกับฉายาใหม่พลังดูดต้องเรียกว่าค่ายบุรีรัมย์
เป็นจุดรวมพลของนักการเมืองทั้งบ้านเล็กบ้านน้อย
บ้านใหญ่ตระกูลดังไว้เพียบ โดยบ้านใหญ่ประกอบไปด้วย
โพสุ ไตรสรณกุล เพ็งนรรัตน์ สารัม ทองศรี รัชกิจประการ
วิลาวันโพธิพิพิษแก้วมีชัยและช่างพินิษฐ์
ส่วนตระกูลดังมีช่างเหลา อังคสกุลเกียรติ สมชัย
ชีวานันท์ คลังผา ประเสริฐโสภา สงประชา ปริศนานันทกุล และไทยเศรษฐ์
ขณะที่พรรคลุงตู่รวมไทยสร้างชาติสามารถตกปลาในบ่อเพื่อนเข้ามาได้ไม่น้อย
ก็มีบ้านใหญ่ตระกูลดังไม่น้อยหน้าพักไหน
ทั้งชมกลิ่น จุนใส ธรรมเพชร กาญจนะ ยาวอฮซัน นพมรวดี และปราศจากศัตรู
ส่วนตระกูลดังได้แก่วิชัยกุล ราชสี สุสารอ อุ๋ยตระกูล รอดรัศมี สุนทรเลขา
วงพิทักษโรธเสนพงศ์และเทียนสุวรรณ
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางส่วนของบ้านใหญ่ตระกูลดัง
ของสี่พักใหญ่ที่ถูกจับตาว่ามีโอกาสชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีมากที่สุด
ยกเว้นพักก้าวไกลเพราะเป็นพักเดียวที่ไม่มีบ้านใหญ่ตระกูลดังเหมือนพักอื่น
นอกจากนี้ยังมีอีกหลายตระกูลดังที่อยู่ในแวดวงการเมือง
เพียงแต่ไม่ได้อยู่ในพรรคการเมืองใหญ่ เช่นบ้านใหญ่ศิลปอาชา โพธสุธน สมบัติทรัพย์ ประเสริฐสุวรรณ เที่ยงธรรม ลิปตพัลลภ
เลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้จะเป็นบทพิสูจน์อีกครั้งว่าการเมือง

ที่คนหน้าเดิมยังคงชนะเหมือนบรรพการที่ผ่านมา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน